ชาวบ้านเขาร้องเรียนบอกว่าที่ระยองมีบ่อนนะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเล่นกันแต่ละทีเนี่ยวงเงินสูงเป็นหลักล้านบาท
แล้วเจ้าของยังเป็นคนดังเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่
วิงวอนให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าภาพนี้มันจริงหรือเปล่าเก่าหรือใหม่
ชาวบ้านนะครับส่งภาพถ่ายทั้งหมดนี้มาให้ทีมข่าว
เพื่อเป็นหลักฐานร้องเรียนถึงการเปิดบ่อนการพนันในพื้นที่
โดยภาพบางส่วนนะครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็เป็นภาพนิ่งจะเห็นนักพนันกว่าสามสิบคน
นั่งก้มหน้าก้มตาลุ้นไพ่กัน
แล้วก็ยังมีนักพนันอีกนับสิบคนยืนลุ้นกันอยู่
เป็นที่ตั้งของบ่อนมาให้ดูด้วยโอ้โหปากหมุดขนาดนั้นเลยอะ
อยู่ริมถนนกรอกในสิบห้าซอยลุงพล
ขออภัยครับซอยลุงผล ตะบนทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ
ระบุว่าเจ้าของบ่อนเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ซึ่งชาวบ้านเรียกเป็นอักษรย่อว่าเจ๊จอจานนะครับ
แล้วยังเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย
ชาวบ้านเล่าต่อเลยบอกว่าวงเงินพนันในแต่ละวันนั้น
หรือสูงเป็นเงินหลักล้านบาทเลยทีเดียว
จึงเรียกร้องให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
เพราะนักพนันเหล่านี้ส่งเสียงดังสร้างความรำคาญเป็นอย่างมากให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ทีมข่าวสอบถามไปยังตำรวจภูธรจังหวัดระยองรอบแรก
ได้รับแจ้งว่าจะลงพื้นที่ไปสอบข้อที่จริงทันที

ท่านภูมิกับประชุมครับ ท่านภูมิกับประชุมอยู่ไม่สะดวกให้รายละเอียด
ทีมข่าวจึงไปตรวจสอบจุดที่ชาวบ้านร้องเรียนนะครับ
ก็แหม่ คือเขาบอกว่าที่ริมถนนกรอกในสิบห้าซอยลุงผลนั่นน่ะ
ก็พบบ้านตามข้อมูลที่ได้รับนะครับมีรถจอดอยู่หลายคัน
สอบถามชาวบ้านในระแวกนั้นต่างยืนยันว่า มีบ่อนจริงแล้วยังไงฮะ
ไม่ยุ่งหรอกกลัวอิทธิพลครับชาวบ้านว่าฮะ เราเห็นลวดลาย คนน่าจะเยอะ ส่วนคุณลุงนี่คือลุงไม่ชอบเลย เอาอบายมุขลุงไม่เอาเลยเอาอย่างเดียว
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับตำรวจสพเมืองระยองนะครับ
ไปดูความคืบหน้าต่อเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว
ร้อยตำรวจเอกสมศักดิ์นครหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับ
เปิดเผยบอกว่านายไตรพบวงไตรรัฐนะครับ
ว่าราชการจังหวัดระยองสั่งการให้มาตรวจสอบข้อเท็จจริง
จากการตรวจสอบไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
วันย้ายพอมีกระแสข่าวย้ายนะครับและเป็นไปได้ว่าหลังจากมีข่าวออกไปทำให้กลุ่มผู้ลักลอบเล่นการพนันจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบจึงรีบเก็บข้าวของหนีฮะ เบื้องต้นตำรวจเชิญตัวเจ้าของบ้านนะครับไปสอบสวน
เพิ่มเติมเพื่อหาข้อมูลที่จะนะครับสาวให้ถึงกลุ่มนักเล่นพนัน
และจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แสดงว่าสรุปได้ว่ามีครับมีฮะแต่ว่าบ่อนหนีไปแล้วครับ